มีความคืบหน้าคดีที่ทหารเกณฑ์ถูกแทงเสียชีวิตที่จังหวัดอ่างทอง
ตำรวจจังหวัดอ่างทองจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุได้แล้ว
คนร้ายบอกว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์สวนกัน
แล้วก็มีการตะโกนด่าทอกันทะเลาะวิวาดกัน

ชุดสืบสวนสภ.วิเศษชัยชาญได้ควบคุมตัว
ผู้ต้องหาสองคนไปดำเนินคดี
ทั้งสองคนรับสารภาพว่าก่อเหตุแทงคู่อริจริง
คือเหตุการณ์นี้นะคะนายอดิศรวงเตียงหนึ่งในผู้ต้องหาเขาบอกว่า
เขาพาแฟนสาวพร้อมญาติของแฟนสาวไปกินข้าว
ขากลับเนี่ยไปเจอกับผู้ตายผู้ตายมากับเพื่อนก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามกันมาตะโกนด่าทอท้าทายกันมา
อีกฝ่ายหนึ่งขี่รถหลบหนีไป ตัวนายอดิศรขี่รถตามไปตามไม่ทัน
แฟนก็บอกว่าอย่าตามไปเลยกลัวจะมีเรื่องมีปัญหาบานปลายก็ดึงกุญแจรถเอาไว้
นายอดิศรก็เลยโทรศัพท์ไปหาเพื่อนให้ช่วยเพราะว่ากลัวว่าจะถูกทำร้าย
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยย้อนกลับมานะคะคราวนี้ไม่ได้แค่ด่าทอกันอย่างเดียวชกต่อยกันด้วย
นายอดีศรมีมีดอยู่ด้วยค่ะก็เลยใช้มีดที่พกมาเนี่ยต่อสู้
ทั้งสองเห็นก็หลบหนีไปแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยเพื่อนของนายอดิศรไปถึงพอดี
แล้วก็ไล่ล่าทั้งคู่ไปหลังจากนั้นก็เลยตะลุมบอลกันอีกครั้ง
ก็ไม่รู้ตัวว่าไปแทงผู้ตายช่วงไหนคือเหมือนกับชุนละมุน
ตัวเองมีมีดแล้วก็ใช้มีดเนี่ยต่อสู้กันแล้วก็ไปแทงผู้ที่เป็นทหารเกณฑ์นะคะ
ตำรวจก็ได้มีการสอบสวนขยายผลแล้วก็มีการตรวจสอบพยานบุคคล
หลักฐานในที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย ต่อไป
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้าธันวาคม
เพราะว่ามีคนไปพบศพนายวีรเทพเพชรประสมอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
เป็นชาวตำบลหนองแม่ไก่อำเภอโพทองซึ่งเป็นทหารเกณฑ์นะคะ
ถูกอาวุธมีคมแทงเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณวัดนางในธรรมนิการามหมู่เจ็ดตำบลสาร
เจ้าหน้าที่ก็ลงมือสืบสวนจนสุดท้ายก็จับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุได้
ทั้งสองคนแล้วก็นำตัวทั้งสองคนนี้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ